คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะคะ
แต่ขออนุญาตเล่าพล็อตเรื่องย่อก่อนจริงแล้วเมื่อวานข่าวนี้ก็เป็นคนนำเสนอไปนะคะ
กรณีที่ลูกสาวคนหนึ่งอยู่กรุงเทพค่ะแล้วก็เอาเรื่องราวไปร้องเพจดังเพจหนึ่ง
บอกว่าคุณพ่ออายุ แปดสิบห้า ปีเป็นอดีตข้าราชการครู
ไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าไงนะคะตอนนั้น ให้คุณ

หรือไม่ก็ลูกสาวต้องไปร้องศาล

นี่แหละค่ะพอเป็นประเด็นข่าวออกไปนะคะ
นี่ประโยชน์ของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน

ผู้กำกับโรงพักษพเมือง

สั่งลูกน้องให้ลงพื้นที่มาสอบปากคำ

แล้วแจ็คพอร์ตมากเลยคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนั้นจะมาขอเงินจากคุณตาอีกแล้ว

ค่ะตำรวจเขาก็เลยเจอตัวเป็นเลยนะคะ
ดูจังหวะนี้กันค่ะ ครับ
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่จังหวะที่ตำรวจจากโรงพักเมือง
นครศรีธรรมราชกำลังสอบปากคำคุณตาอยู่นะคะ

ปรากฏว่าตำรวจท่านนี้เหลือไปเห็น

นี่แหละค่ะที่บอกว่ามาคมคู่

มานี่เติ้ลมานี่นี่ที่นครศรี

แล้วยังไงต่อตำรวจบอกว่ามานี่เลยคุณใช่ไหม
ที่อยู่ในคลิปเดี๋ยวจะให้ดูคลิปต้นเรื่องนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งเท่านั้น

นี่คือคลิปต้นเรื่องที่ลูกสาวเนี่ย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าผู้ชายเสื้อส้มขวามือของจอนี่แหละค่ะ
เป็นคนที่มารีดไถเงินจากคุณพ่อคุณพ่อซ้ายมือนะคะ
อายุแปดสิบห้าแล้วทีนี้พอไปแจ้งความแล้ว

สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะตำรวจลงพื้นที่มาแบบนี้ทีนี้ไงต่อคุณผู้ชมนี่คือคลิปต้นเรื่องอะกลับไปที่เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจไปรวบตัว
ชัยยุทธได้แล้วเนี่ยนะคะ มันมีถุงถุงหนึ่งพี่เห็นไหมถุงหนึ่งนี่ถุงสีชมพูนี่แหละค่ะ ตำรวจสอบปากคำนักข่าวไปร่วมด้วย ครับ
ปรากฏว่าชายุทธ์มีอาการผิดปกติแปลก
พูดช้าติดขัดมือไม้และเท้าสั่นอยู่ตลอดเวลา
พูดจาวกวนนี่ล้วงแล้วต้องล้วงค่ะ

แล้วปรากฏว่าตอนแรกพูดรู้เรื่องดีนะคะชายุทธ์คนนี้
พอตำรวจเหมือนบี้อะนะคะเหมือนเค้นอะ
ชายุทธ์บอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท

เหตุการณ์ตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่มีใครบงการหรือมีใครอยู่เบื้องหลัง

เกือบล้านบาทคุณผู้ชมนี่ลูกเขยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วหลังจากนั้นตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวชายุทธ์
ไปที่โรงพักพร้อมกับประสานญาติสอบปากคำเพิ่มเติม

พฤติกรรมคือน่ากลัวมากเพราะพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ทำกับคุณตาคนเดียว
ชาวบ้านในซอยตรงนั้นเนี่ยเกือบทุกหลังโดนรีดไถเงินค่ะ
ผู้ชายคนนี้เดินมาขอเงินจากชาวบ้านชาวบ้านเอือมระอามาก
ส่วนยอดที่พ่อตาให้ชายุทธไปคุณตาจะจดลงใส่กระดาษทุกครั้งเลย
เมื่อวานเรานำเสนอยอดห้าแสนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะล่าสุดเนี่ยมาบวกรวมใหม่
ยอด แปดแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย กับอีกห้าบาท

แต่มันก็เป็นยอดเกือบล้านอะ ผมมาขอวันเว้นวันเองนี่ค่ะนี่ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คนในพื้นที่บอกว่าอยากฝากให้ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ช่วยจัดการกับชายุทธ์แบบเด็ดขาดหน่อยนะคะ
เพราะที่สำคัญต้องไปดูว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่า
ไปตรวจค้นแล้วในกระเป๋าใบนั้นไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่มีบัตรผู้ป่วยจิตเวท
คือถ้าป่วยแล้วเป็นป่วยแบบไถเงินเนี่ยเป็นความรู้ใหม่ของผมจริงนะ
เกิดมาไม่เคยมีความรู้เรื่องว่าป่วยแล้วไปไถเงิน
ป่วยและอารวาสทำร้ายร่างกายเข้าใจหมด
ป่วยแล้วมีอาการเพี้ยนคือถ่ายเงินอย่างนี้เหรอ?

ปีอะก๊อฟปีเลยนะสูญเงินไปเยอะทีเดียว